ก็จริงเหมือนเป็นเหตุการณ์ใกล้ตัวละคุณ

แล้วก็มีปัญหากันทะเลาะกันนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าในหมู่บ้านแห่งนี้จริงนะ
แต่ละบ้านแต่ละบ้านก็อยู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว

เพราะว่าป้าคนหนึ่งเขาหาว่าคนในหมู่บ้าน
ชอบไปจับกลุ่มนินทา
โดยเฉพาะตัวดีเลยก็คือ
เมียของเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย

แต่ป้าเขาคิดแบบนี้มาตลอดจนเป็นเรื่องเป็นราว

ถึงขั้นเข้ามาจะทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ไปดูฮะ มึงนะ จับจับจะตบมึงหลายวันแล้ว ที่กูเฉยอะไม่ใช่ว่ากูกลัวเลยนะ เนี่ยมึงบอกว่าอีนีว่ากูเนี่ยมึงถามอีนีดิอีนี

แม่ไม่ด่า เลย กูถามว่าจะเงียบไหม อะก็บอกว่ามึงเงียบสิ ก็บอกว่ามึงเงียบสิ จะเงียบกูไหม

เอามาเลย

เอาไปสิเฮ้ยเฮ้ย
พวกนี้
มาเลยพ่อผมจะไปพ่อมามาอยู่ตรงนี้เลยมา ยิง

โอ้โหเกิดอะไรขึ้นต้องอธิบายคลิปนี้ก่อนฮะ

ชอบรวมกลุ่มนินทาเธอเธอก็เลยทนไม่ไหวครับ
บุกมาที่หน้าร้านขายของชำแบบนี้
และทีนี้ครับก็มาประชิดตัวผู้ชายคุณลุงเสื้อสีแดง
คุณลุงเสื้อสีแดงเป็นเจ้าของร้านขายของชำ

เป็นเมียของคุณลุงเจ้าของร้านขายของชำ
ทีนี้คุณป้าเสื้อสีฟ้าที่บอกว่าโอ้โหพวกนี้ชอบรวมตัวนินทาฉันนะ

กระชากเสื้อของคุณลุงเสื้อสีแดงนะคุณ
เจ้าของร้านขายของชำจนเสื้อขาดหลุดลุ้ยแบบนี้นะครับ
และหลังจากนั้นลูกสาวของคุณป้าเสื้อสีฟ้า
ก็ถอดรองเท้าแตะออกมาตบตี
จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้แหละครับ
ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรก็ต้องเท้าความสักนิดหนึ่ง
เพราะจริงนะคุณมันมีคลิปลักษณะแบบนี้
มายืนด่ากันมาตะโกนด่ากันหน้าร้านขายของชำตรงนี้
ส่วนคุณลุงเสื้อสีแดงคุณลุงเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น พยายามที่จะสงบสติอารมณ์นะ
พยายามที่จะไม่ตอบโต้ใดทั้งสิ้น
คุณป้ามายืนด่าหน้าร้านขายของชำทุกวันเลย
หาว่าเจ๊เจ้าของร้านขายของชำเป็นตัวตั้งตัวตี
เป็นต้นเรื่องในการจับกลุ่มนินทาฉัน
นินทาฉันใช่ไหมเนี่ยฉันก็จะมาอารวาสแบบนี้ทุกวันนะครับ

ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ

กับคุณลุงและคุณป้าเจ้าของร้านขายของชำ
ซึ่งคุณลุงและคุณป้าก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ต้นเรื่องเนี่ย
มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
คณะกรรมการหมู่บ้านไปเก็บค่าส่วนกลางผิดหลัง
แล้วไปเรียกเก็บที่บ้านของคุณป้าที่หัวร้อนเนี่ยนะครับ
ทำให้คุณป้าหัวร้อนไม่พอใจและโวยวาย

อันนี้จุดหนึ่งแล้วนะ ใช่ครับทีนี้ฮะ
จากนั้นคุณป้าหัวร้อนก็เห็นคนในหมู่บ้าน
ชอบจับกลุ่มคุยกันอยู่หน้าร้านขายของชำ

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำเนี่ยนะฮะ

นินทาครอบครัวของเธอเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ค่าส่วนกลาง อ๋อไม่

คือป้าแกคิดไปเองว่ากลุ่มที่จับกลุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ

เป็นเรื่องปกติแล้วไม่ได้นินทาอะไรเลยนะฮะ

โอ้โหไม่เคยมีเรื่องบาดหมางขัดแย้งกันมาก่อน

บ้านก็อยู่ถัดกันไปไม่กี่หลังเท่านั้นเอง
แล้วก็ทางคุณลุงเจ้าของร้านขายของชำ

แต่ลูกสาวของผมซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยคุณ
เด็กถ่ายคลิปอายุสิบห้าเองเป็นลูกสาว
ลูกสาวผมตอนนี้ซึมเศร้าเลยนะ

โดนด่าด้วยคำหยาบคายเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์ที่มาถึงการเข้าทำร้ายร่างกายกันเนี่ย

แต่มันมีคลิปที่คุณป้าหัวร้อน
มายืนด่าหน้าร้านขายของชำ

ถ่ายเอาไว้ได้ก็ เจ็ดแปด ครั้ง
ซึ่งเขาก็มีการแชร์คลิปทั้งหมดอยู่เลยนะคุณนะ

และอีกอย่างหนึ่งร้านขายของชำร้านนี้

เคยไปแจ้งความไว้แล้วที่สพดหัวร่อ
และทีนี้ตำรวจก็เรียกคุณป้าหัวร้อนไปให้ปากคำ
มีการไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักแล้วนะคุณนะ
แต่พอไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักก็เหมือนแบบจะจบ
แต่พอกลับมาอยู่ในหมู่บ้านเกิดปัญหาขึ้นอีก
เกิดปัญหาขึ้นแบบนี้อีกนะครับ
โอ้โหคือคนในหมู่บ้านนะคุณแทบทุกคนเลย
บอกว่าป้าหัวร้อนคิดไปเอง
คือทุกคนก็ใส่หัวเอาจริงก็ไม่ได้มีใครอยากจะมีเรื่องด้วยกันหรอก
ไม่มีใครนินทาเลยแล้วตอนนี้คนในหมู่บ้านอยู่กันไม่สุขเลยคุณ
อยู่ไม่เป็นสุขเลยไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์
ว่าคุณป้าคนนี้จะมาอารวาสอีกเมื่อไหร่
แล้วทีนี้ที่ร้านขายของชำตรงนี้คนก็แค่แวะมาซื้อของแล้ว
เพราะว่าตัวป้าติ๋วเจ้าของร้านขายของชำบอกว่า

เดี๋ยวป้าหัวร้อนเขาจะเข้าใจผิดอีกนะฮะ
แต่เรื่องนี้มันเหมือนต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคุณนะ

ว่าบ้านของคุณป้าหัวร้อนเจออะไรบ้างเจอนินทาจริงหรือเปล่า

ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะเมื่อเช้าก็เดินทางไปที่หมู่บ้านเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ปรากฏว่าร้านขายของชำก็ปิด
นี่ บ้านของคุณป้าหัวร้อนก็ปิดไม่มีใครอยู่เลยนะฮะ
สุนัขที่เลี้ยงไว้และสิ่งของที่อยู่หน้าบ้านของคุณป้าหัวร้อนหายไป
เขามีการคาดว่าน่าจะย้ายออกไปแล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามคนในหมู่บ้านคนในชุมชนนะครับ
สอบถามคุณพีรดลวิชิตวัฒนพงศ์
ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ตรงกลางนะคุณ
ระหว่างร้านขายของชำกับบ้านหัวร้อนนี่พี่โรธ
พี่โรธเขาบอกโอ้โหผมนะกลุ้มใจมากเลย
เวลาที่คุณป้าหัวร้อนออกมาอารวาสนะฮะ
เห็นใครเขานั่งจับกลุ่มกันก็คิดไปเอง
หาว่าเขาอนินทาเคยไปโรงพักเพื่อพูดคุยตกลงกัน
เพราะไม่มีใครอยากจะเอาเรื่อง
แต่พอกลับมาป้าแกก็เป็นเหมือนเดิม
นี่ฮะพี่โรธเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่คุณป้าหัวร้อนเนี่ย
ขอให้มาเป็นพยานว่าไอ้พวกนี้มานินทาฉันไม่รอด

โรธก็เงียบไม่รู้จะตอบยังไง
เออนะฮะส่วนเราไปสอบถามอีกคนนึงคือนายมด
นายมดปรากฏอยู่ในคลิปของการกระชากเสื้ออะไรกันนะ
เพราะนายมดเป็นเพื่อนบ้านอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็ไปห้าม

นายมดคนนี้วันที่เกิดเหตุที่เขากระชากเสื้ออะไรกัน

นายมดก็ถูกรองเท้าแตะของลูกสาวป้าหัวร้อนฟาดเอาด้วย
ก็คือไปห้ามแหละแต่ไม่มีใครฟังไง
คือคนที่ห้ามนะก็จะมีสามีของคุณป้าหัวร้อน

ส่วนลูกสาวของคุณป้าหัวร้อนก็เอารองเท้าแตะฟาด
ส่วนนายมดเห็นไหมคนใส่เสื้อน้ำเงินขิบแขนแดงเนี่ย
เป็นคนที่เข้าห้ามโดนไปด้วยคุณ
โดนหางเลขรองเท้าฟาดไปปั๊บหนึ่งนะฮะ
นี่ครับเขาพยายามห้ามแต่ไม่มีใครฟัง
ลูกสาวของป้าคว้ารองเท้ามาฟาดที่หัวเขาอย่างแรง

อาศัยอยู่หมู่บ้านเดียวกันเป็นสิบสิบปีแบบนี้

อืม ค่ะ คุณกลัวจริง ผมเนี่ยเข้าใจเลยนะ
หมายถึงว่าคุณลุงที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำ

งั้นอยู่กันไม่เป็นสุขผมก็ค้าขายของผม
ใช่เออแล้วแป๊บนึงป้าก็มายืนด่ามายืนด่า
มาตะโกนโวยวายอะไรแบบนี้จะขายของก็ไม่ได้

พอเห็นคนรวมกลุ่มแล้วก็อะนินทาฉันแน่

ก็เลยทำให้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทุกครั้งไป

ระเบิดจากการที่กรรมการมาอะไร
เก็บค่าส่วนกลางแล้วก็เก็บผิดบ้านอีก

แล้วก็คุณลุงบอกไม่รู้จะหาทางยังไงดี
สื่อช่วยหน่อยดิฮะเอาใครก็ได้มาพูดคุยกับป้าเขาหน่อย

แต่ว่านักจิตวิทยาต้องไปฟังเสียงคุณป้าหัวร้อนด้วยว่า

แล้วจะมีการปลอบใจให้กำลังใจกันยังไง

อย่างน้อยนักจิตวิทยาจะช่วยแนะนำ
วิธีการเปลี่ยนความคิดของคุณป้าด้วย